เดี๋ยวเราไป ดูบรรยากาศนะคะในช่วงเทศกาลทุกปี
ซึ่งส่วนใหญ่แล้วเนี่ยถ้าหากว่าเป็นช่วงวันประมาณ สิบเอ็ด เป็นต้นไป
คือการจราจรโดยเฉพาะเส้นมิตรภาพ
มันจะไม่ใช่แบบนี้ ไม่มีวันเป็นแบบนี้แน่นอน คือติด
ชั่วโมงอะกว่าจะถึง บ้านเดิน ทางกัน ค่ะ เออ
ใช่ค่ะต้องเผื่อเวลาคือออกตั้งแต่เช้ามืดเลยนะคะ
แต่ปีนี้มันไม่เหมือนเดิมดูสิคะถนนมิตรภาพ
กลายเป็นบางตาขนาดนี้เงียบเหงาที่สุด
ตั้งแต่เริ่มเปิดใช้มาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหนึ่ง หรือเรียกว่าในรอบ หกสิบสอง ปีเลยนะคะ
ผู้สื่อข่าวเนี่ยก็ไปตรวจสอบเรื่องการจราจรบนถนนมิตรภาพ
ฝั่งขาเข้าจังหวัดนครราชสีมามาให้ดูนะคะ ก็จะเห็นได้เลยว่าโล่งตลอดทั้งสาย
แล้วก็เป็นครั้งแรกในรอบ หกสิบสอง ปี ตั้งแต่เปิดใช้มาเลย
อันนี้ต้อง เนี่ยค่ะเทียบให้ดูนะ ซ้ายมือคือปีที่แล้ว อ่า
ขวามือคือปีนี้ ใช่ โอ้แตกต่างกันสิ้นเชิงเลยนะ คะ
คือตอนนี้รถไม่มีคือคนก็งดการเดินทางไปนะคะ
เพราะว่าทั้งงดจัดเทศกาลสงกรานต์ด้วย ทั้งไม่อยากกลับบ้านไป ค่ะ
อาจจะไปเจอผู้สูงอายุแล้วก็เอา เชื้อไป แพร่ได้นะคะ นำเชื้อ ไป
ก็เลยกลายเป็นบรรยากาศอย่างที่คุณผู้ชมได้เห็น ในช่วงสงกรานต์ปีที่แล้วเนี่ย
เขาบอกว่ารถผ่านไปไม่ต่ำกว่าวันละสองแสนคัน แต่ปีนี้นี่น่าจะนับคันได้อะนะคะ โอ้โห
จากที่เห็นค่ะนี่ปีที่แล้วคือการจราจรมันจะสะสมเป็นระยะทางยาวกว่า ยี่สิบ กิโลเมตร
ตำรวจทางหลวงเนี่ยต้องเปิดช่องทางพิเศษตลอดนะคะเพื่อช่วยระบายรถ
ส่วนจังหวัดขอนแก่นค่ะไปดูขอนแก่นกันบ้าง
ปีนี้ก็ไม่คึกคักเหมือนกันนะคะไม่ว่าจะเป็นช่วงถนนมิตรภาพ
หรือว่าถนนเลี่ยงเมืองสายขอนแก่นอุดรธานีถนนทุกสายในตัวเมืองขอนแก่น
รถก็สัญจรน้อยกว่าช่วงเทศกาลสงกรานต์ปีที่ผ่านๆมานะคะ
รวมถึงบริเวณสถานีขนส่งก็มีประชาชนมาใช้บริการน้อย บางตามากเลยนะคะ
ปกติแล้วไม่ใช่แบบนี้แน่นอนถ้าเป็นช่วงสงกรานที่นั่งไม่พอหรอกค่ะ
โอ้โหรถนี่ ต้องเสริมแล้วเสริมอีก ยืนรอรถกันเลย นะคะ อ่า นี่เป็นบรรยากาศเทียบของปีที่แล้วให้ดูนะคะ
อย่างวัดธาตุหนึ่งซึ่งเป็นที่ประดิษฐานของพระพุทธรูปประจำจังหวัดคือพระลับ
ทุกปีจะมีพิธีอัญเชิญไปที่ศาลเจ้าพ่อหลักเมืองขอนแก่น ส่วนบริเวณเกาะวัฒนธรรม
ก็จะให้ประชาชนนักท่องเที่ยวไปกราบไหว้ขอพรส่งน้ำพระพุทธรูปองค์นี้เพื่อเป็นสิริมงคล
แต่ปีนี้แน่นอนค่ะทางจังหวัดงดจัดกิจกรรมทั้งถนนข้าวเหนียวด้วย
แล้วก็การยกเลิกพิธีอัญเชิญพระลับไปด้วยนะคะซึ่งนายธีรศักดิ์ธีคายุพันธ์
ยกเทศมนตรีนครขอนแก่นบอกว่าปีนี้ค่ะรณรงค์ใหม่
ให้ประชาชนทำบุญในรูปแบบออนไลน์ก็พอการขอพรผู้ใหญ่ในวันปีใหม่
ก็ให้วีดีโอคอลก็พอนะคะ เพราะว่าบางครอบครัวลูกหลานไม่ได้เดินทางกลับบ้าน
ก็เป็นการร่วมมือกันค่ะช่วยๆกันจะได้ลดการระบาดของเชื้อโควิด สิบเก้า ด้วยนะคะ
เอาเป็นว่าก็งดการเดินทางไปก่อนปีนี้อยู่บ้านไปก่อนนะคะ
เพื่อความปลอดภัยของตัวเองแล้วก็ผู้สูงอายุด้วยนะคะ